สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์ความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีค่ะ ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถหายใจเองได้กระซิบด้วยเสียงเบาๆได้ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ก็ได้ขอประกาศรับบริจาคเกล็ดเลือดกรุ๊ปเอเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ มีสัญญาณ

ก็อาการดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันอะนะคะอันนี้ที่เราที่เราดีใจแล้วก็แข็งแรง
ต้องสู้อะค่ะเพราะว่าคือเราเข้าใจเนอะคนไม่สบายเป็น
ไม่ว่าจะไม่สบายหรืออุบัติเหตุอะไรต่างที่เขาเป็นอยู่ในภาวะตรงนี้ค่ะ
ทุกคนเขาก็อยากจะสู้อยากจะลืมตาตื่นขึ้นมาอยากจะลุกจะนั่งอย่างนี้
เพราะว่าเขาแข็งแรงกำยำอะเนาะ
เราก็ภาวนาเราก็สวดมนต์อยากให้เขาหายเร็วให้กำลังใจเขาและครอบครัวเขาอะค่ะ
ก็ตื่นใส่บาทกันกับพี่เอแล้วพี่เอก็บอกว่าอ้นคอยบอกว่าให้ปอด้วยนะ
เราทั้งสองคนก็เคยเล่นละครกับน้องปอค่ะเขาน่ารักเขานิสัยดี
เป็นเด็กที่น่ารักมีน้ำใจค่ะเพราะเขาน่ารักมากรักเขาอะ